เชื่อว่าแฟนที่ติดตามเชียร์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็คงจะโล่งใจไปเปราะหนึ่งนะครับ
ก็คือคู่ของอาเจนติน่ากับสก๊อตแลนด์ดันออกเสมอเฉยเลยครับ
กันในวันนี้นะครับต้องลุ้นผลก่อนอีกหนึ่งคู่
แล้วก็ถ้าเกิดผลเป็นใจอีกคือออกเสมอกัน

ไปดูสถานการณ์กันหน่อยนะครับหลังจากหายใจโล่งไปหนึ่งปลอก
จากรายงานของคุณชัชวานกระมวลมัยตรีจิตครับ

ตอนนี้ก็ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับ
แต่ว่าพวกเธอต้องเอาชนะชิลีให้ได้ก่อนที่สนามโรลาซองพาร์คแห่งนี้ครับ
ทีมชาติไทยยังมีลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีม

ก่อนไล่ตีเสมอสก๊อตแลนด์ สาม ประตูต่อ สาม จากจุดโทษในช่วงทดเจ็บ

ซึ่งยังไม่มีคะแนนทั้งคู่จบลงด้วยผลเสมอกันอีก

และเปิดโอกาสให้ไทยมีลุ้นเข้ารอบแบบเต็มตัว

จะพลิกสถานการณ์เข้ารอบอย่างยิ่งใหญ่
หลัง สอง นัดแรกแพ้สหรัฐอเมริกาถึง ศูนย์ ต่อ สิบสาม

โค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนกุนซือทีมชาติไทย
ไม่ได้กดดันให้ลูกทีมต้องเข้ารอบ

เพื่อศักดิ์ศรีของประเทศไทย เราไม่ได้กดกดดันว่าเราจะต้องเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบนะคะ เพราะว่า เราคิดว่าเกมในวันพุธนี้เรา
ให้เด็กทำให้ดีที่สุดไม่อยากไปกดดันนักกีฬาว่าจะต้องทำให้ได้มากน้อยขนาดไหนนะคะเพราะว่าเราก็ ต้องเคารพของเขาต้องเคารพทีมคู่ต่อสู้ด้วยว่าเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้กับเราด้วย
เช่นกันพรุ่งนี้อยากให้ทำให้เต็มที่สุดนะคะให้มี ให้มีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุด
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับ ทุกๆคนให้มากที่สุดค่ะ
ด้านอินออนพันชาดาวเตะสารพัดประโยชน์
ที่เล่นได้ทั้งแบ็คขวาและมิดฟิลด์ตัวรับกล่าวว่า

ชาบาแก้วทุกคนก็พร้อมสู้อย่างสุดหัวใจ
ทั้งเราแล้วก็ชิลีต้องการสามแต้มเหมือนกัน
แต่หนูคิดว่าไม่ว่าจะผลออกมาแพ้ชนะหรือเสมอ
แต่เราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
ตราบใดที่ นกหวีดยังไม่ เป่าหยุดเวลา
เราก็จะสู้ด้วยหัวใจให้เต็มที่ที่สุดค่ะ

ก่อนที่ตีสองคืนนี้ร่วมส่งใจเชียร์ทีมชาติไทยให้เอาชนะชิลี
เพื่อสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ฟุตบอลหญิงชิงชำโลกเป็นครั้งแรกให้ได้

รายงานจากเมืองแรนส์ประเทศฝรั่งเศส